กลับมาอีกครั้งนะคะสำหรับคุณโทนี่วูดซัมนะคะ
หรือว่าอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัฒน์นะคะ
ครับ ซึ่งประเด็นหลักๆเนี่ยค่ะก็มีการแนะนำเรื่องของการบริหารจัดการการฉีดวัคซีนในประเทศไทย
แล้วก็มีการแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาผู้ที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ที่อยู่ในเรือนจำเป็นจำนวนมากแนะนำไปถึงเรื่องของการจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม
นี่นะคะคือรายละเอียดเราสรุปมาเป็นแบบนี้นะคะ
อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรนะคะได้พูดถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทย
บอกว่าขอให้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เชิญคนที่เกี่ยวข้องคนที่เป็นหมอเป็นนักวิทยาศาสตร์มาระดมหารือกันดีไหม
ว่าสถานการณ์วัคซีนตอนนี้เป็นยังไง
ไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์โมเดอร์น่าก็รีบให้มาจริง
ใครจะจ่ายเงินเอกชนจะเอาเข้ามาก็ว่ากันไป
ที่สำคัญก็คือต้องเร่งตรวจหาเชื้อ ซึ่งรัฐบาลต้องชัดเจนว่าจะตรวจยังไง
เก็บเงินไหมหรือไม่เก็บเงินอย่าเพิ่งห่วงเรื่องของความมั่นคง
แต่นี่คือเรื่องของเชื้อโรคเกิดปัญหาตรงไหนก็ต้องแก้ไขตรงนั้น
นี่นะคะแล้วก็ฝากไปถึงนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขด้วยบอกว่าให้ขยันไปคุยกับนายก
ห่วงแต่ความมั่นคงมันไม่มั่นคงมันเรื่องของมันเป็นเรื่องของเชื้อโรคไม่ใช่เรื่องความมั่นคงเอาคนที่เป็นหมอเป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเนี่ยมานั่งระดมกันเลยว่าเฮ้ยตกลงวัคซีน สถานการณ์วัคซีนอย่าไปอย่าไปคิดถึงอนาคตมากเอาปัจจุบันใกล้ๆเนี่ยจะแก้ยังไง
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเอาส่วนนี้เอกชนโรงพยาบาลเอกชนไปรับฉีดเลย
ใครอยากเสียตังค์ไปเลยจบ แล้วที่ที่อนุทินบอกว่า
ผมยังไม่เห็นเขาขอใบอนุญาตอย.เลย แล้วตกลงมันไก่กับไข่หรือเปล่า
ทำไมแล้วทางอนุทินให้องค์การเภสัชสั่งซื้อยัง
ถ้ายังไม่สั่งเขาก็ไม่มาสักทีก็ไก่กับไข่อยู่เนี่ยอะไรจะเกิดก่อนกัน
อันนี้มันยังไม่รู้มันตกลงพูด แล้วท่านอนุทินจะเสียคำพูด
พูดแล้วทำไม่ได้เนี่ย นี่นะคะ
บางช่วงบางตอนก็บอกว่ามั่นใจว่าวงการวิทยาศาสตร์
วงการสาธารณสุขของไทยแข็งแรงยกเว้นจุดเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
เป็นเรื่องของเชื้อโรค ผมมั่นใจเลยว่า วงการสาธารณสุขเราเนี่ยแข็งแรง
วงการทางวิทยาศาสตร์เราก็แข็งแรง ยกเว้นหมอติดลูกบิดติดคอเท่านั้นเอง
มีหมอนกหวีดติดคอพูดเรื่อยเปื่อย
ก็ ก็ถ้าสมมุติว่าเราเราเราใช้สิ่งสาธารณสุขใช้ ใช้อะไรสวทชอะไรพวกเนี้ยมาช่วยกันคิด
นายกนักสั่งอยู่แล้วนี่ก็โป้งโป้งไปจบ ไปนั่งรำวงกันอยู่
เรื่องยากเรื่องมันง่ายๆไปทำยากแล้วมันเสียเวลามากเลย
อืมจริงฮะ อืม แล้วเสร็จแล้วคำตอบคืออะไรไม่รู้ แล้ววัคซีนเนี่ยอยู่ไหนเมื่อ อืม
แต่ไม่เป็นไรวันนี้เอาเราถือว่ายังไงก็เราเป็นโคในฟาร์มอะ

พูดถึงเรื่องของการจัดการปัญหา
การระบาดของโควิดสิบเก้าในเรือนจำ ครับ

ก็เปลี่ยนเป็นโรงพยาบาลสนามชั่วคราว
เข้าไปในเรือนจำเลยได้ไหมนี่นะคะ

ถ้าตั้งโรงพยาบาลสนามไม่ได้มันแพงเนี่ย
ก็ไปขอพิมพ์ริพายก็แล้วกัน

ตั้งโรงพยาบาลสนามที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ

มีโรงอาหารที่ทำเป็น

ออกมารักษาตรงนั้นจะได้ไม่นอนปน

ติดกันหมดไม่งั้นตกไปสามสองสาม

ก็เอาออกมารักษาตั้งลงมาสนามตรงนั้นเลย

นะตรงนั้น

ตรงนั้นก็พอ ตั้งเสร็จเนี่ย โอ้ยสำลักเลยอะ โอ้

หัวข้อที่คุณทักษิณพูดเมื่อวานตอนค่ำ

กรณีของพิมพิริพายเมื่อสักครู่นี้นะครับ
คุณผู้ชมครับทำให้วันนี้ตอนที่พิมพ์ริพาย

เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องสินคงสินค้าของเธออยู่เนี่ย

ผู้ชมฟังนะฮะ
คุณโทนี่ที่ฉันหมายถึงก็คือคุณทักษิณชินวั
นะคะ พูดถึงดิฉัน

แต่คนข้างในประเทศเนี่ยจะซวยเอานะคะ
ได้โปรดอย่าลากดิฉัน ไปเกี่ยวข้อง นะคะ
กราบขอร้องทุกคนหรือ

อีกฝั่งนึงพูดอีกทีนึง

ฉันไม่อยากจะไปตายที่ต่างประเทศ

ดิฉันมีโปรเจกต์ความดีมากมายค่ะ
ขอความกรุณานะคะเลิกเอาดิฉันไปเป็น
เครื่องมือเหน็บแนม

เพราะว่าเหมือนกับมีชื่อที่คุณทักษิณเนี่ย

แต่ว่าทีนี้ค่ะประเด็นสำคัญก็คือ

หรือว่าอย่างที่หลายคนก็กังวลใจ

หน้ากากผ้าหน้ากากอนามัย
เจลสเปรย์แอลกอฮอลล้างมือ

ให้กับเรือนจำพิเศษธนบุรี
เพราะมีผู้ต้องขังติดเชื้อโควิด๑๙

จากจำนวนผู้ต้องขังทั้งหมด

แต่ว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
แล้ว หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า คนนะครับ

หน้ากากผ้าหน้ากากอนามัย
ทุกประเภทนะครับแอลกอฮอล์

ใจบุญนะครับจิตศรัทธานะครับ

นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ติดต่อไปให้

พี่น้องประชาชนชาวบางบอนหนองแขมชาวขอน

เราต้องรอดครับขอบคุณครับ

ไม่รับเป็นเงินรับเป็นสิ่งของบริจาคเท่านั้น
แถลงของสวบควันนี้ค่ะแพทย์หญิงอภิษมัย

บอกว่าผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ สามพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ราย
ติดเชื้อในประเทศ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย
ผู้ต้องขังในเรือนจำ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด รายนะคะ
แบ่งเป็นติดเชื้อจากต่างประเทศ สิบเจ็ด ราย
รักษาหายแล้ว สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ ราย
รวมผู้ป่วยสะสม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า รายแล้วค่ะ
เสียชีวิตเพิ่ม ยี่สิบเก้า รายนะคะ รวมผู้เสียชีวิตสะสม หกร้อยเจ็ดสิบแปด ราย
ผู้ป่วยที่ยังคงรักษาตัวอยู่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสาม ราย
อาการหนัก หนึ่งพันสองร้อยสิบ ราย ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ สี่ร้อยสอง รายนะคะ
ถามว่าฉีดวัคซีนกันไปมากน้อยขนาดไหนแล้ว
รวมแล้วเนี่ยนะคะคนไทยฉีดวัคซีนไปแล้ว สองล้านสี่แสนสี่หมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบห้า โดส
แบ่งเป็นเข็มที่หนึ่งประมาณหนึ่งล้านห้าแสนกว่าๆเข็มที่สอง แปดแสนห้าหมื่นกว่าๆตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะ
ส่วนความคืบหน้าเรื่องของผู้ต้องขังในเรือนจำแล้วก็ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
อธิบดีกรมราชธรรมออกมาให้ข้อมูลแบบนี้นะคะนายอายุสินทบพันธ์
บอกว่าสรุปข้อมูลผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้เนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ราย
เหลือผู้ต้องขังที่อยู่ระหว่างการรักษา หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ราย
ถ้ารวมสิบเอ็ดแห่งเช่นเรือนจำกลางเชียงใหม่
เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครทันทสถานหญิงกลาง
เรือนจำพิเศษมีนบุรีเรือนจำกลางสมุทรปราการ
ก็จะเป็นตัวเลขลักษณะแบบนี้นะคะที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะ
ส่วนเรือนจำจังหวัดนราธิวาสเรือนจำอำเภอแม่สอด

แล้วก็ทางอธิบดีกรมราชธรรมบอกว่า
ส่วนที่คนถามมาเยอะว่าเรือนจำเป็นสถานที่ปิด
ขอข้อมูลจริงจริงเลยได้ไหมว่านักโทษในเรือนจำเนี่ยติดเชื้อเพราะอะไร เออ
สาเหตุจากอะไร ท่านอธิบดีกรมราชธรรมบอกว่าเอาจริงจริงบอกตรงตรงก็คือ
เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในเรือนจำอะค่ะ อ่า
มีเจ้าหน้าที่บางคนบางส่วนฝ่าฝืนระเบียบการเฝ้าระวังและป้องกันโรคนะคะ
ทางกรมราชธรรมตั้งคณะกรรมการสอบข้อที่จริงแล้วค่ะเพื่อลงโทษทางวินัยนะคะ
แล้วก็ให้บุคลากรเห็นความสำคัญเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ
จากการสอบสวนสาเหตุการแพร่ระบาดของเชื้อที่เข้าสู่เรือนจำอาจจะเกิดจากการฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติ
ตามระเบียบการเฝ้าระวังและการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อจากเจ้าหน้าที่
เนื่องจากกรมราชทัณฑ์ได้สั่งการมาโดยตลอดในเรื่องการคนในไม่ออกคนนอกไม่เข้า
โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่อาจจะเป็นพาหะนำเชื้อเข้ามาอยู่ในเรือนจำ
แต่กลับเรียนว่าเนื่องจากเจ้าหน้าที่บางคนอาจจะต้องไปเฝ้าป่วยที่โรงพยาบาลและติดเชื้อมา
อย่างนี้เป็นปฏิบัติตามหน้าที่เราก็จะไม่ให้เจ้าที่คนที่
นี่นะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะบอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยสาเหตุก็คือผู้ต้องขังรายใหม่ที่เข้าไปในเรือนจำ
หรือผู้ต้องขังที่ออกมาสารกลับเข้าไปยังกักตัวไม่ครบสิบสี่วันก็ต้องออกไปสารอีก
แล้วก็เข้าเข้าออกออกเรือนจำแบบนี้นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ในเรือนจำด้วยนะคะ
ก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดด้วย
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็เป็นคนที่เข้าออกเรือนจำได้เนี่ยนะคะ
ก็ถ้าปล่อยไว้เนี่ยก็อาจจะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น
ตอนนี้ก็เลยต้องป้องกันในทุกมิติในเรื่องของเรือนจำ
เพราะผู้ต้องหาก็ไม่ได้เจอใครอยู่แล้ว ใช่ค่ะ
เนื่องจากก็มีการงดเยี่ยมไปด้วยนะฮะระยะหลังนะครับ